ท่านผู้ชมครับ เราไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะฮะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยนะฮะต้องบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเจ้าของของขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเขาเศร้าจริงนะฮะ

ดูรถคันนี้แล้วที่กระโปรงท้ายรถเห็นถุงสีดำไหม
กล่องของขวัญเนี่ยมีเงินสดอยู่ห้าหมื่นบาทคุณเขมสอน
ค่ะ เจ้าของรถเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะขับรถ
เอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่อืมอ่า
ถ้าให้ถุงดำแม่ก็ต้องคิดแหมให้อะไรอะ นี่ ค่ะ
แต่ว่าเขียนการ์ดเขาถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ
เขาเขียนโก๊งเขียนการ์ดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะด้วยลายมือเนี่ยนะครับ
เนี่ยบอกว่าเนี่ยคือของขวัญที่จะให้แม่นะครับแล้วก็มีเงินสดอีกห้าหมื่นบาทนะฮะ
ใส่ลิปบ้งริบบิ้นผูกริบบิ้นอย่างดีนะครับจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของแม่นะครับ
นี่นะฮะแต่ปรากฏว่าตอนที่ขับรถออกจากบ้านอะ ลืมหยิบถุงเนี้ยขึ้นมาในรถ อ้าว
ขับรถไปมันก็หล่นหายไปไหนไม่รู้กลางทาง ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ญาติก็เลยเอาภาพเนี้ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านนะนะแล้วก็ภาพที่เจ้าของของขวัญเขาถ่ายภาพเก็บเอาไว้เนี่ย
เอามาโพสต์นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้นะฮะคือยี่สิบห้าตุลาคมนะฮะ
แต่ว่าโพสต์เมื่อวานยี่สิบหกนะครับแต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบห้าตุลา
ประมาณสิบนาฬิกายี่สิบนาทีพี่สาวลืมกล่องของขวัญไว้ท้ายรถเก๋งตัวเอง
แล้วขับออกมาเลยไม่รู้ว่ากล่องนั้นไปร่วงช่วงไหน นะฮะ
ในนั้นมีเงินพร้อมกับเขียนคำอวยพรให้แม่มีเงินสดอยู่ห้าหมื่นบาท
อยากให้ช่วยกันแชร์ช่วยกันตามหาให้หน่อยนะครับ
เงินสดห้าหมื่นบาทส่วนข้อความเนี่ยเขียนว่าสุขสรรค์วันเกิดนะแม่
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ของขวัญเงินสดห้าหมื่น
น่าจะทำให้แม่มีความสุขได้ แล้วก็ลงท้ายด้วยอีอิ อืม
นี่นะฮะ สุดท้ายเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเรื่องเศร้าเลยทีนี้ ค่ะ
ใครจะไปคิด เคยไหมเราก็เคยไหม วางของบนกระโปรงท้ายรถขับรถออกไปเลย
ใช่ดิฉันวางไว้บนหลังคารถแล้วขับเลยคนก็เรียกใหญ่เลยดิฉันก็ตกใจเรียกอะไร
เงินห้าหมื่นมือถืออ๋อมือถือเหรอ แต่ได้ใช่ไหม มือถือลืม
ได้คืนใช่ไหมคือคือจอดแล้วก็แบบหยิบคืนอะไรอย่างนี้
แต่นี่เขายังไม่เจอฮะมันหายไปเลยฮะ ผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับเจ้าของของขวัญที่มีเงินสดข้างในห้าหมื่นบาทนะครับ
ทุกผู้ชมครับที่ว่านางสาวทานทิพย์เพชรพลายนะฮะอายุสามสิบสี่ปีนี่ครับ
วันนี้เราไปคุยด้วยนะครับเจ้าของกล่องของขวัญที่ทำหล่นหายฮะ
เธอก็ยังร้องไห้อยู่เลยเนี่ยนะเธอบอกว่าเธอตั้งใจเก็บเงินนะ
ทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงมานานกว่าสองปีกว่าจะได้เงินห้าหมื่นบาทก้อนนี้มา
ตั้งใจว่ายี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยวันคล้ายวันเกิดแม่ของเธอ
จะมอบเงินก้อนนี้ให้เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับแม่ ค่ะ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ให้ของขวัญอะไรแม่เลยนะ
ที่เธอบอกกับคุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนั่งคุยกันเนี่ย ยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ย
เธอก็ไปกดเงินสดมาห้าหมื่นบาทใส่กล่องของขวัญผูกริบบิ้นอย่างดี
เขียนข้อความด้วย จะเอาไปเซอร์ไพรส์แม่ แต่จะให้เซอร์ไพรส์เนี่ย
มันต้องใส่ถุงที่มันแบบดูแบบ ดูเหมือนไม่ได้แบบมีอะไรแบบถุงดำธรรมดา อะไรก็ไม่รู้เอาถุงดำอะไรมาให้เนี่ย
เธอก็ใส่ถุงดำอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านเธออยู่แถว บางยะแพรกนะฮะบ้านคุณแม่บ้านพักย่านบางยะแพรกที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับ
เนี่ยฮะกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเนี่ยจะทำให้เห็นนะตามทางด้วยนะครับเธอเนี่ยก็กำลังจะออกจากบ้าน
วางของขวัญถุงสีดำเนี่ยเอาไว้ที่กระโปรงหลังรถ แล้วเดินไปปิดประตูบ้าน พอปิดประตูบ้านเสร็จขึ้นรถขับออกไปเลย
เพราะต้องรีบไปซื้อเค้กอีกจะไปซื้อเค้กที่ห้างแถวย่านสุขสวัสดิ์ พอไปถึงห้าง หากล่องของขวัญไม่เจอ ค่ะ
สงสัยลืมไว้ที่บ้านมั้ง ก็เลยขับรถกลับมาที่บ้านปรากฏไม่เจอถุงกล่องของขวัญฮะ ยุ่งอะทีนี้
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน ถึงรู้ว่าวางไว้ท้ายรถ กระโปรงหลังรถข้างบนน่ะนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม
แล้วขับไปเลย ขับออกจากหมู่บ้านไปเลย แสดงว่าหน้าบ้านก็ไม่ได้หล่น ในหมู่บ้านก็ไม่ได้หล่น ค่ะ ไม่รู้ไปหล่นตรงไหน
ออกหมู่บ้านไปแล้วนะฮะอยู่ท้ายรถไปอย่างเนี้ยนะครับ ซึ่งเธอคาดว่ามันน่าจะหล่นแถวแถวถนนสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก
บริเวณสะพานข้ามคลองที่ห่างจากหมู่บ้านสักร้อยเมตรเพราะตรงนั้นน่ะมันเป็นเนิน อาจจะไปหล่นตรงนั้นก็ได้นะฮะ
ก็พยายามไปเดินหาตามเส้นทางที่คิดว่ามันจะต้องหล่นนะครับแต่ก็ไม่เจอ เธอบอกว่าโอ้โห ตอนที่เธอขับรถออกจากหมู่บ้านไปเนี่ยนะ มันก็มีจักรยานยนต์นะมีรถกระบะที่ขับตามมา แต่มันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเห็นหรือเปล่า หรือต่อให้เขาเห็น อืมเขาก็เห็นเป็นถุงดำๆเขาจะจอดลงไปเก็บหรือไปดูหรือเปล่าหรือใครมาเจอยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าคนมาเจอเนี่ยหรือว่าเห็นเนี่ย
ก็อาจจะคิดว่าเป็นถุงอะไรก็ไม่รู้ คงไม่รู้หรอกว่าข้างในเนี่ยมันจะมีกล่องของขวัญแล้วมีเงินสดอีกห้าหมื่นนอกจากจะแกะแล้วก็เปิดออกดู
นางสาวทานทิพย์ก็เลยอยากวิงวอนหน่อยนะครับใครที่เก็บถุงสีดำข้างในมีกล่องของขวัญได้เนี่ยนะฮะเธอทำหล่นหายไว้ช่วงสักประมาณ บ่ายๆยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ยังไงขอให้เอามาคืนให้หน่อยเพราะว่ามันมีความหมายกับเธอมาก
อยากให้แม่เนี่ยมีความสุขอยากเห็นรอยยิ้มของแม่ แล้วอยากมอบเงินก้อนนี้เอาไว้ให้แม่รักษาพยาบาลเพราะว่าแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
วันนั้นคือรีบด้วยค่ะพอดีวันเกิดวันเกิดแม่ค่ะแล้วก็เราก็อยากอยากจะไปซื้อของเซอร์ไพรส์เขาไปซื้อเค้กที่นั่นก็เหมือนเรารีบแล้วใจเราก็แบบลนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่าจะลืมด้วยรีบด้วยมันก็เลยทำให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะมันสำคัญมากค่ะก้อนเนี้ยเพราะว่าแบบ ก้อนมันเยอะมากจริงๆค่ะแล้วทำงานมา เก็บมาก็เพื่อที่จะให้เขาวันนี้เลยอะคือเราไม่ได้ให้เขาทุกปีอะค่ะ
ก็ปีนี้รวบรวมมาประมาณสองปีอะค่ะกว่าจะเก็บอันนี้มาได้แล้วก็ให้เขา มันเป็นความตั้งใจมากค่ะแล้วก็ มันหายากมากจริงๆอะค่ะเงินอะ มันเยอะจริงๆอะมันสำคัญที่สุดในชีวิตเราค่ะมันสำคัญต่อแม่มากๆเลยค่ะเผื่อแม่เขาจะเอาไปใช้จ่ายหรือไปรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอความเห็นใจเถอะค่ะช่วยนำส่งคืนให้ด้วยเถอะค่ะ นี่ฮะยังร้องไห้อยู่เลยนะครับวันนี้คุณปิยชาติ
ได้ไปคุยกับคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่เจ้าของวันเกิดอ่ะค่ะนี่ก็มากับลูกสาวด้วยนะครับคุณแม่ชื่อว่านางกัลวงวิหกอายุห้าสิบแปดนะครับคุณแม่บอกว่าวันคล้ายวันเกิดแม่ยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี้ยนัดกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาลูกลูกนัดกันช่วงเนี้ยสายสายบ่ายบ่ายยี่สิบห
ก็เลยโทรไปหานะครับให้หลานโทรไปตามก่อนค่ะพอหลานโทรไปเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้มาเลยก็เลยเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ถามว่าลูกเป็นอะไรลูกสาวก็บอกว่าเนี่ยทำกล่องของขวัญหล่นหายใส่เงินสดไว้ให้แม่ห้าหมื่นตอนที่กำลังจะเดินทางมาหาจะมาเตอร์ไพรส์นี่เป็นกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เธอขับรถผ่านแต่ไม่เห็นด้านหลังกระโปรง

แม่บอกว่าพอรู้เรื่องเนี่ย รีบมาหาลูกสาวที่บ้านเลยนะบ้านลูกสาวอยู่ย่านสุขสวัสดิ์ยี่สิบหก พอมาถึงแม่ก็เห็นลูกสาวเดินร้องไห้เดินอยู่แถวตามถนนข้างถนนน่ะ หากล่องของขวัญ แม่ก็ต้องปลอบใจบอกไม่เป็นไรลูกคือแค่รู้ว่าลูกตั้งใจจะให้เนี่ยแม่ก็ดีใจที่สุดแล้วนะครับ แล้วลูกก็เลยเอาภาพนี้ให้ดู
แม่ ที่เตรียมเอาไว้ให้เนี่ยนี่ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ แม่ก็เลยได้อ่านแต่การ์ดอวยพรที่ลูกเขียนให้โดยลายมือนี่แหละ พร้อมกับเห็นภาพเงินสด ห้าหมื่น บาทที่ลูกสาวเตรียมเอาไว้ให้ คุณแม่บอกเห็นภาพนี้ในโทรศัพท์มือถือที่ลูกถ่ายเก็บเอาไว้เนี่ยร้องไห้เหมือนกัน วันนั้นแม่ก็ร้องลูกก็ร้องนะค่ะ อืมครับ แม่ก็เก็บภาพนี้ไว้ในโทรศัพท์ตัวเองด้วยนะครับบอกว่านี่คือของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจมากๆใครที่พบที่เจอเนี่ยขอให้เอามาคืน
เงินไม่ครบจำนวนก็ไม่เป็นไรคุณแม่บอกนะเอาเป็นว่า อยากได้คืนเท่าที่จะได้อะนะเพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจลูกสาวย่ำแย่มาก
เงินเราหายด้วยเหตุอื่น เราอาจจะไม่เสียใจเท่าไหร่ ลูกอาจจะไม่เสียใจเท่าไหร่ แต่อันนี้มันเป็นความผูกพันที่มันหายไปที่ความผูกพันที่แม่ลูก เขาจะทำให้กัน อยากจะบอกเขาว่า
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วลูก แต่ว่า ลูกอะ สำคัญ สำคัญกว่าแม่มาก สำคัญกว่าสิ่งของให้ลูกปลอดภัย ให้ลูกเป็นลูกแม่อย่างเงี้ยตลอดไปปลอดภัยอย่างเงี้ย คือแม่ก็มีความสุขแหละ คือความตั้งใจที่ลูกตั้งใจจะทำให้แม่ในวันเกิดยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย แม่ได้ตั้งแต่ลูกตั้งใจทำให้แม่แล้ว
นะลูกนะแม่ได้รับแล้วล่ะตั้งตั้งตั้งแต่ลูกตั้งใจทำให้แม่น่ะแม่ก็ได้รับแล้วลูกแต่สิ่งของข้างนอกอะขอให้ลูกปลอดภัยวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องมีเข้ามาลูกนะ

ก็เรื่องของทรัพย์สินศูนย์หายเนี่ยแหละฮะของขวัญที่มีเงินสดข้างในห้าหมื่นบาทนะครับ
ตำรวจได้กล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ นั่นอาจจะเป็นร้านที่เมื่อสักครู่เราดูกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ใช่
ก็แสดงว่าผ่านตรงจุดนี้ไปถุงของขวัญยังอยู่
ใช่ค่ะกระโปรงท้ายฝั่งทางด้านขวานะวางอยู่อย่างนั้นนะ
นะฮะ เนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวต้องไปไล่
ต้องไล่ดูทุกมุมเลยอะว่าค่อยไล่ไป
เลี้ยวมาตรงนี้มีไหมคุณเขียนมาสอนเลี้ยวขวามาแล้วนะฮะ

ก็แสดงว่าไปได้ไกลพอสมควรจากหมู่บ้านนะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าหล่นตรงไหนตำรวจบอกต้องไล่ไปดูเรื่อยนะฮะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาหลายจุดแล้วนะครับ

หรือว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเจ้าของถุงของขวัญถุงนี้นะครับ
เขาก็บอกว่าโทรไปหาเขาได้หมายเลขโทรศัพท์นะฮะค่ะ

ใช่ค่ะเก็บเงินมาสองปีค่ะกว่าจะได้เงินก้อนนี้จะนำไปให้คุณแม่ค่ะ
สนราชบุรณะนะฮะหรือว่าเจ้าของของขวัญนี้นะครับ
หรือบอกมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เดี๋ยวเราเป็นสื่อกลางให้นะครับ